นายความนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีโครงการรับจำนำข้าว
กล่าวว่าทางทีมทนายได้เดินทางไปยังบ้านพักนางสาวยิ่งลักษณ์
เพื่อรายงานคำสั่งสารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
หลังจากที่ออกไม้จับให้รับทราบ
แต่พอถึงบ้านพักไม่พบนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะ
แล้วก็ได้รับแจ้งจากคนในบ้านว่าไม่อยู่บ้าน
ไม่มีใครทราบว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไปไหน
ตอนนี้ก็ต้องรอการประสานกลับมาจากนางสาวยิ่งลักษณ์ก่อน
ส่วนที่มีข่าวว่าเดินทางไปต่างประเทศไม่ทราบนะ
เพราะยังไม่ได้รับการแจ้งอย่างเป็นทางการ
ทางทีมทนายความเองก็ยังไม่ได้หารือกันนะคะว่า
ถ้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่เดินทางมาศาล
และถูกสารตัดสินให้จำคุก
ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการอุทธรณคดี
เพราะว่าตามกฎหมายใหม่จำเลยต้องมายื่นอุทธรณ์ต่อสารด้วยตัวเองนะ
ถ้าไม่มาเนี่ยก็คงจะต้องรอผลคำตัดสินก่อน
แล้วทุกอย่างก็คงจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ส่วนทางด้านนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ตั้งข้อสังเกตว่าการหลบหนีออกนอกประเทศนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ
เรียกว่าเป็นการที่เดินทางไปแบบไม่ชอบมาภากล
คือนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่สามารถเดินเท้าไปขึ้นเครื่อง
หรือใช้พื้นที่สนามบินประเทศเพื่อนบ้านได้
โดยที่ผู้นำของประเทศนั้นไม่ยินยอม
ซึ่งเขารู้แต่รัฐบาลไทยไม่รู้
ก็แสดงว่าผู้นำของเพื่อนบ้านไม่ให้เกียรติประเทศไทย
เรื่องนี้นายนิพิษบอกว่ารัฐบาลเองต้องมีคำตอบชี้แจงให้สังคมทราบนะ

ถ้ามีผู้ทำความผิดมาขอใช้พื้นที่ประเทศไทยเพื่อหลบหนี
สู่ประเทศที่สามและผู้นำรัฐบาลไทยจะยอมหรือเปล่า

ส่วนหลายคนถามว่าเมื่อวานนี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปดักรอ
นายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

คือนายพิสิทธิเวชาชีวะไปบรรยายการยกระดับทักษะคนไทย
เพื่อพัฒนาธุรกิจที่มธรรมศาสตร์
แต่ว่าพอหลังจบบรรยายนะ

ผู้สื่อข่าวไปดักรอสัมภาษณ์ความคิดความเห็น

นายปานเทพภัวพงพันธ์อดีตโฆษกพันธมิตรนะคะ

คณะทำงานพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ต่อการหลบหนีของนางสาวยิ่งลักษณ
สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายความมั่นคงทำงานล้มเหลว

ว่ามีเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรัฐมีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะที่ผ่านมาได้ส่งทหารมาติดตาม
ถ่ายรูปประกบตัวนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างใกล้ชิด
ก็เลยเรียกร้องให้รัฐบาลฝ่ายความมั่นคงและคอสช.
สอบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินคดีกับบุคคล

ส่วนความคืบหน้าการติดตามตัวนั้นค่ะ
ทางพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ตำรวจอยู่ในขั้นตอนการสืบจับ
ตรวจสอบแหล่งที่อยู่ที่เป็นแหล่ง
ทั้งที่พักในกรุงเทพและต่างจังหวัดของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ
และถ้าหากจะเข้าค้นบ้านพักย่านซอยโยธินพัฒนาสามเนี่ย
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายค้นต่อสารก่อน
และจากข้อมูลก็ยังไม่พบบ่อแสนะคะว่า
อดีตนายกรัฐมนตรีอยู่บ้านพักหลังดังกล่าว

ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่านางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ไหนตอนนี้

ล่องหนไปอีกคนยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน